เข้าสู่ปีหนูทองมีภาพน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ
ซึ่งเดิมทีแมวกับหนูมันคือเป็นศัตรูกัน

เห็นกันมันไม่ได้มันต้องไล่กัดกัน
แต่ภาพนี้น่ารักกว่าที่คิดไปชมเลยครับ

แต่หนูตัวใหญ่มากใหญ่จนน่ากลัว
ไม่มันดูแล้วแมวน่าจะกลัวหนูมากกว่า

คุณผู้ชม สู้แบบนี่อะไรเนี่ย
นี่มันเหมือนการหยอกล้อกันนะเนี่ยนั่งเฝ้าแบบนี้

แต่มันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะฮะ
เป็นภาพที่หลายคนส่งต่อแล้วก็แชร์กัน
นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ์
คือหนูพุกตัวนี้มันตัวสีดำขนาดใหญ่มากเลยนะเนี่ย

วิ่งหลงทางมาแล้วก็ไปอยู่บ้านหลังนี้นะที่อ่างทอง แล้วพอเข้าไปปุ๊บไปเจอเจ้าแมวสีขาวตัวนี้ยืนอยู่ในบ้านเป็นเจ้าของยืนขวางทางอยู่ แล้วภาพก็ตามคลิปเลย ไม่รู้มันหยอกล้อกันหรือมันยังไงกันคุณผู้ชม ค่ะ อืม
กระโดดกระเด้งกระเด้งใส่แมวเนี่ยฮะหนูตัวนี้นะครับนะฮะ
ป้าหนึ่งเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะฮะ

เจ้าของคลิปคือเด็กหญิงกันชิพัทรสวนวรเรียน
น้องมิกุลอายุสิบสี่ปี
ขออภัยชื่อว่าน้องกันชิพัทรศรนะฮะอายุสิบสี่ปีน้องมิกุลนะ
บอกว่าช่วงสายของวันอาทิตย์เนี่ยหนูอยู่ที่บ้าน
หนูได้ยินเสียงอะไรมันกัดกันก็ไม่รู้
หนูก็เลยแบบออกไปดูมันมีเสียงฟ่อฟ่อขู่นะหนูกับแมว
อยู่ที่กำแพงบ้านก็เลยออกไปดูแล้วก็ไปเจอภาพนี้
น้องก็ยืนถ่ายคลิปให้ดูนี่นี่ภาพหนูกับแมวมาเล่นกันนะ
ไอ้แมวตัวนี้ชื่อว่าน้องเต้าหู้
หยอกล้อกับหนูพุกที่หลงเข้ามาในบ้าน
ก็เลยหยิบมือถือไปถ่ายไปฟังน้องเล่าหน่อยนะฮะ
วันนั้นหนูนั่งทำการบ้านอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เหมือน
งูเลยก็เลยออกไปดูก็เห็นว่าแมวอะเล่นกับหนูอยู่
หนูก็เล่นไปเล่นมากับแมวก็เห็นว่ามันตลกดี
ก็เลยถ่ายคลิปไว้ แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆ แล้วก็เอาลงเฟซด้วยค่ะ

ลกเนอะ มันก็น่ารักดีแหละ
น้องมิกุลก็บอกว่าหลังจากเล่นกันแล้วเนี่ยสุดท้ายนะ
เขาก็เหมือนกับว่าพอได้เวลาของเขาเล่นกันหนำใจ
เขาก็แยกย้ายกันหนูก็กลับไปปี
แมวเขาก็กลับไปนงไปนอนของเขาตามภาษาอะไรแบบนี้

ไม่งั้นคือคงตะปบตายคาเล็บ

เอามาฝากคุณผู้ชมแบบนี้นะเป็นคลิปน่ารักวันนี้นะครับ